คุณก๊อฟเนี่ยบอกได้เข้าไปคุยกับแม่แล้ว
บอกว่ามีการขอขวัญอุสามณีกับแม่แอ๊วแล้ว
แล้วพูดคุยกับแม่แล้วแต่ยังไม่ใช่แบบทางการ

ดีใจที่ขวัญพาไปหาญาติที่เพชรบุรีค่ะ

ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่ให้โอกาสก๊อฟ
คือมีการคุยกันแต่ว่ายังไม่ได้จริงจัง

ตัวก๊อฟเองนั้นอยากจะวางรากฐานให้ดี
ทั้งคู่เลยเพื่อจะได้ดูแลซึ่งกันและกันให้ดี
แล้วถ้าเกิดตอนจัดงานนี้น้องลูกแก้วจะมาไหม
ต้องมาน้องสาวแต่งงานเธอ เขาอยากจะดูแลน้องให้ดีที่สุด

ถ้าอยากจะให้ถ้าจะถามจริงอยากแต่งพรุ่งนี้เลยก็ได้
ถ้าแต่งได้ก็แต่งแล้วล่ะแต่มันขึ้นอยู่กับหลายอย่าง
นี่เขาก็ไปกันเต็มที่นะจ๊ะเปิดตัวดิบดี
ก็ขวัญเขาบอกว่าพาไปหาญาติที่เพชรบุรีก็ดีใจครับ
เขายังไม่เคยพาใครไปเลย
ใช่ไหมขวัญกับคนเพชรบุรีคนจังหวัดเดียวกับพี่ป๋อ
ดีใจนะคะที่จะได้มีโอกาสไปเจอยาดของน้องที่จังหวัดเพชรบุรี
ก็นั่งคุยกันอ๋อไปแล้วไปแล้วไม่ใช่จะ

อย่างที่บอกครับต้องขอบคุณทุกคนมากที่อยากให้เราแต่งงานจริง

ปีนี้มีถามว่ารุ้นไหมบอกว่ายังนะครับแหมกดดัน

อีบ้ามันจะเหมือนเลยอีบ้า โฟร์เหรอ ใช่ ว่าเรามันน่าเหมือนโฟร์เหรอ ใช่ไหมคะ ไม่เห็นจะเหมือนเลย เหมือนก็ไม่เห็นได้คู่กันเลย พูดถึงกิ๊กเก่าแล้วหน้าตา